จับแล้วนะครับคุณผู้ชมรอปภที่ก่อเหตุกระชากระเป๋าคุณหมอที่ท้องแปดเดือน
แล้วคุณหมอแกล้มหน้าฟาดไปเลือดไหลเลยนะฮะรอปภคนนี้ปรากฏว่ามีภรรยาเหมือนกัน
และภรรยาท้องอยู่ด้วยอะครับ ย้อนซะหน่อยครับเล่าย้อนซะหน่อยเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมาตอนประมาณ ห้าโมงเย็นนี่แหละครับในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านสาทร
วงจรปิดในโรงพยาบาลจับภาพคนร้ายคนนี้ ที่ไปแย่งกระเป๋าคุณหมอผู้หญิงที่ท้องอยู่แปดเดือนครับ
คุณหมอเนี่ยล้มลงไปแล้วหน้าไปโดนพื้นกระแทกพื้นเลือดไหลออกมาด้วยบริเวณหน้าลิฟต์นะฮะที่เขาก่อเหตุ
แล้วคนร้ายก็ปิดประตูลิฟต์ก่อนจะขึ้นไปชั้นเจ็ดช่วงนั้นเนี่ยคนร้ายเขาถอดเสื้อคลุมทิ้งไว้ด้วยครับ
นี่ตอนที่อยู่ในลิฟต์หลังก่อเหตุแล้วนะฮะ หลังจากนั้นคนร้ายวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์สีแดงเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แล้วก็หลบหนีไป
นี่ภาพค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะ สามีของคุณหมอบอกว่าคนร้ายเนี่ยสะกดรอยภรรยาของตนมาในขณะกำลังขึ้นลิฟต์
จะไปทำงานที่ชั้นสี่แต่พอถึงชั้นสาม ภรรยาของเขาโดนกระชากกระเป๋าแล้วก็โดนทำร้ายด้วย
ตำรวจไปสืบสวนจนทราบตัวคนร้ายชื่อว่านายโอ๊ตหรือว่านายสุทธิพงศ์สุขกำปังอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ
ในโอ๊ตเนี่ยนะฮะเป็นอดีตรอปภโรงพยาบาลแห่งนั้นนี่แหละ ตำรวจก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มตัวได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในซอยตากสิน ยี่สิบเอ็ด
มีพฤติกรรมชอบไปเคาะประตูตามห้องคนอื่นขอยืมเงินครับ
ไปขอยืมเงินคนนู้นคนนี้ที
เจ้าของหอพักก็คือคุณจูนพยายามเตือนหลายรอบแล้ว
อย่าไปทำแบบนั้นมันไปรบกวนคนอื่นเขามันไม่เหมาะสม
ส่วนมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุในโอ๊ตจริงเพิ่งจะไปถอยมาใหม่เลยนะครับ
ซึ่งคุณจูนก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการผ่อนรถด้วยหรือเปล่า
ในการตัดสินใจก่อเหตุครั้งนี้ของนายโอ๊ต
ขณะที่ป้าของนายโอ๊ตครับชื่อว่านางละม่อมสุขกำปังอายุหกสิบปี
ละม่อมเนี่ยบอกหลานชายเพิ่งจะออกจากงานมาแล้วก็ติดพนันด้วยฮะ
โอ๊ตเนี่ยติดพนันชอบเล่นสล็อตป้าเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าหลานเนี่ยจะมากล้าก่อเหตุแบบนี้
ยอมรับว่าป้าสงสารคุณหมอผู้บาดเจ็บนะ อยากจะขอโทษแทนหลานเลย ค่ะ
คาดว่าที่เจ้าโอ๊ตก่อเหตุไปเนี่ยน่าจะเพราะหาเงินเตรียมไว้ให้ภรรยาที่กำลังจะคลอดลูก
ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าก็เป็นได้ครับป้าเขาเชื่อแบบนั้นนะฮะ

ค่ะโหอุกอาจมากเลยเนาะ